โหดเหมือนกันเลยคนเคยสนิทกันเคยเป็นเพื่อนซีกันเลยนะคะ
อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนนอนอยู่ในบ้านนอนเล่นโทรศัพท์อยู่
อดีตเพื่อนซีขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าบ้านเดินดุ่มเข้าไปในห้องพร้อมมีดดาบยาวเมตรหนึ่งอะ
เข้าไปถึงเสียบอกเพื่อนเลยค่ะยังไม่พอนะคะยังไม่สาแก่ใจ
ลากร่างเพื่อนที่โดนเสียบแล้วเนี่ยนะคะออกมากลางถนนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ทับร่างซ้ำอะ
โอ้โห มันอะไรขนาดนั้น
แล้วทั้งหมดเนี้ยการกระทำทั้งหมดเนี่ยอยู่ต่อหน้าแม่ผู้ตายนะคะ
เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าเองค่ะที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนบางมวง

คนที่ถูกแทงก็คือนายอับดุลเลาะสันบวชบูอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่หลังเกิดเหตุแล้วแต่ก็เสียชีวิตค่ะ
คนร้ายชื่อว่านายเมฆหลังก่อเหตุก็ทิ้งมีดดาบยาวหนึ่งเมตรเอาไว้
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในสายตาของแม่ผู้ตายตลอด
นางปรีดาสันบวชบูเล่าให้ฟังนะคะเล่าด้วยอาการตกใจ
บอกว่าแม่เห็นเหตุการณ์แม่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลย
ตอนนั้นเนี่ยลูกแม่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องนอน
สักพักหนึ่งในเมฆขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เดินเข้าไปในห้องพร้อมกับมีดดาบ
จ้วงแทงลูกเข้าหน้าอกข้างซ้ายตัดคั่วหัวใจทะลุหลังอะค่ะ
เนี่ย เดินดุยเข้าไปเลย
เปิดห้องเข้าไปปุ๊บโอ้โหควักมีดเสียบลงไปเลยค่ะ
นี่นะคนเคยเป็นเพื่อนซีกัน เคยเป็นเพื่อนซีกัน
เสียบเสร็จไม่พอลากออกมา
ด้วยสัญชาติยานความเป็นแม่ค่ะวิ่งมาห้ามเลยพยายามแบบห้าม
พยายามยื้อยุดกลายเป็นว่านายเมฆเนี่ยนะ
ผลักแม่ล้ม แขนถลอกแขนเจ็บเลย
เสร็จแล้วยังไม่ลืมเรื่องที่ตัวเองอยากจะทำ

ลากมานอนกลางถนนแล้วก็
ขี่มอเตอร์ไซค์ทับร่างอะค่ะ โอ้โหต้องถามว่า
โกรธแค้นอะไรมากันเรื่องอะไรอะทำไมถึงขั้นต้องขนาดนี้เลยเหรอ
จิตใจทำด้วยอะไรอะลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ
ยกขึ้นมาแล้วเห็นเขาแต่งลูกมาเลือดเลือด ไอ้ช่วยมือล่อวะล่อล่อลูกล่อ กอดอีกอด เรื่อยตัวดูปลัก ปลักกับมือ
แม่บอกว่าไม่เคยคิดเลยนะ
กินข้าวที่บ้านอะในเมฆอะมากินข้าวที่บ้านอะก็บ่อย อืม
ระยะหลังแม่แอบเห็นเหมือนกันว่าสองคนมีเรื่องหมางใจกัน
แต่แม่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเดือนก่อนเพิ่งต่อยกันไปเอง
ทีนี้นายอับดุลเลาะผู้ตายเนี่ยนะคะเขาสมัครเป็นทหารเกณฑ์
กำลังจะเข้ารายงานตัวผลัดสองในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปรับใช้ชาตินะคะเสียชีวิตซะก่อน
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวในเมธอยู่ค่ะ อืม